มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งนะคะถึงแม้ว่าเทศกาลสงกรานจะจบไปแล้ว
แต่เหตุการณ์ทะเลาะวิวาสแล้วก็เหตุโศกนาฏกรรมก็ยังคงเกิดขึ้น

เพราะว่าเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะกว่าร้อยคนรุมทำร้ายวัยรุ่นคนเดียวจนเสียชีวิตค่ะ
เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกนะคะของวันจันทร์ที่ผ่านมานี้เองค่ะ
ให้คุณผู้ชมพาไปดูภาพก่อนนะคะเพราะว่าเป็นสภาพของคุณแม่ที่ไปเจอศพลูกชายที่เสียชีวิตค่ะ

สก๊อตสีดำที่วิ่งเข้ามาร้องไห้เนี่ยคือนางอรุณรุ่งบุญเลี้ยงค่ะ
เป็นแม่ของนายเชิดศักดิฤทเดชหรือว่าน้องปอนวัยสิบเจ็ดปี
คุณแม่วิ่งเข้ากอดแล้วก็ฟุบลงบนศพของลูกชาย
แล้วก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจจนหมดสติ
หลังจากที่หน่วยกู้ภัยฉะเชิงเทรานำศพไปถึงวัดบางเกลือที่อำเภอบางปะกงฉะเชิงเทรานะคะ
เรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ยคือน้องปอนก็ไปเล่นน้ำสงกรานกับเพื่อนนี่แหละขับรถกระบะกันไป
ทีนี้ปรากฏว่าระหว่างที่เล่นสงกรานกันไปมีเรื่องกันกับแก๊งวัยรุ่นแก๊งหนึ่งชื่อว่าแก๊งใบกล้วย
เขามากันเป็นร้อยคนมีกระบะเจ็ดคันนะคะก็มีเรื่องมีราวกันแต่ว่าก็แยกย้ายกันไปนะ
พอแยกย้ายกันไปเสร็จจังหวะที่น้องปอนจะกลับบ้านค่ะแก๊งนี้เข้ามาดักรอใช้รถเนี่ยปิดถนนแล้วก็เรียกว่ารุมทำร้ายกัน
ทุกคนก็ต่างวิ่งหนีกันตะเลิดเปิดเปิงแต่ว่าน้องบอลเนี่ยเขามีโรคประจำตัวคือเป็นโรคหอบหืด
ก็ล้มฟุบลงไปด้วยอาการกำเริบก็ถูกรุมทำร้ายอะนะคะ ซึ่งสภาพศพเนี่ยโดนแทงจากข้างหลังกระโหลกศีรษะโดนตีจนยุบ
มีเศษขวดแก้วกระจายเกลื่อนนะคะมีก้อนหินรอบศพเนี่ยประมาณกว่าสิบก้อนเลยเปื้อนเลือดด้วยแล้วก็มีจอบที่ด้ามหักอีกนะคะ
ก็ถือว่าค่อนข้างรุนแรงพอสมควรค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบริษัทวันศักดิ์ไม้ลังจำกัดอยู่ที่ตำบลปังปะกง
ริมถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่ สี่สิบเก้า ช่องคู่ขนานขาเข้ากรุงเทพนะคะ
ช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่ามีกู้ภัยผ่านมาพบและพยายามเข้าช่วยเหลือแล้วนะคะ
แต่ว่าก็ถูกไล่ตีจนต้องหนีเอาตัวรอด
แต่มีการมอบคลิปวิดีโอที่ถ่ายเอาไว้ขณะที่หนีแก๊งใบกล้วยให้กับเจ้าหน้าที่ไว้เป็นหลักฐานด้วยค่ะ
ด้านของพลตำรวจตรีธีรพลจินดาหลวงผู้บังคับการตำรวจภูธรฉะเชิงเทรา

โดยประสานกับตำรวจในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการในการเข้าพื้นที่เป้าหมาย
เพื่อจะได้ง่ายต่อการตรวจค้นแล้วก็ติดตามตัวคนร้าย
พบว่าแก๊งใบกล้วยนี้เป็นแก๊งรถซิ่ง
ชอบปิดถนนแล้วก็แข่งรถบนถนนบางนาตราดเป็นหลัก
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนมานาน
สมาชิกมีอยู่ประมาณสามร้อยคันได้ค่ะ
ส่วนทางด้านของคดีความตำรวจสถานีตำรวจภูทรบางปะกง

ตอนนี้ตำรวจรู้ทะเบียนรถที่ก่อเหตุเกือบทั้งหมดแล้ว
ส่วนญาติของผู้ตายก็เชื่อว่าตำรวจเนี่ยน่าจะสามารถติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ทั้งหมด
แต่ว่าเข้าไปดูในแฟนเพจใบกล้วยคลับไทยแลนด์เขาก็มีลงข้อความชี้แจงไว้ค่อนข้างยาวเหมือนกันนะคะ ค่ะ
เขาก็บอกว่ามีการโพสต์ภาพรถกระบะของเขาซึ่งก็มีเศษแก้วเศษขวดอะไรกระจายอยู่เต็มหลังรถเลยนะคะ
แล้วก็บอกว่า ให้ไปไล่ดูคลิปเอาเดี๋ยวรอดูคลิปกล้องหน้ารถว่าใครไล่ยิงใครกันแน่
เขาบอกว่าลงข่าวแบบนี้ชี้แจงแบบนี้กลุ่มของเขาเนี่ยเสียหาย
รอดูกันดีกว่าว่าหลักฐานที่เป็นกล้องวงจรปิดความจริงเป็นอย่างไรกันแน่
กลุ่มไหนไล่ทำร้ายใครแล้วเกิดอะไรกันขึ้น
เขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้ใช้คำว่าขออภัยนะคะใช้คำว่าแย่ละกัน
เขาไม่ได้แย่ไม่ได้นิสัยแย่แต่ว่าความจริงใช้ความแรงกว่านี้นะ
ขนาดที่จะเป็นคนร้อยคนไปรุมคนคนเดียวจนเสียชีวิต
แต่ต้องดูว่าสถานการณ์มันบีบคั้นหรือเปล่าถึงได้ต้องทำแบบนั้น
ชี้แจงไว้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวค่ะ
แล้วก็บอกว่าเนี่ยจะมีการนำคลิปมาให้กับตำรวจด้วยเดี๋ยวต้องรอดู
มีการท้าตำรวจบอกว่าให้เปิดกล้องวงจรปิดดูเลย
อันนี้ก็ต้องรอทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการที่จะตรวจสอบ
เรื่องของกล้องวงจรปิดเรื่องของกล้องหน้ารถต่างทั้งจากกู้ภัย
จากทางกลุ่มนี้ที่เขาอ้างเอาไว้แล้วก็จากทางด้านพยานแวดล้อมอื่นด้วย
เพราะว่าตั้งแต่มีการนำเสนอข่าวนี้
แก๊งนี้เนี่ยก็ถูกโจมตีว่าเป็นคนเริ่มก่อนเป็นคนก่อเหตุก่อนเป็นคนกระทำรุนแรงอืม
แต่แก๊งนี้บอกว่าให้ไปดูที่มาที่ไป
จุดเริ่มต้นก่อนที่จะมีเหตุการณ์นี้เนี่ยมันเริ่มต้นจากอะไร